ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นะคะมีรถบรรทุกยางมะตอยคันหนึ่งค่ะ
จอดอยู่ในซอยสุขสวรรค์ห้าสิบสามที่พระประแดงเนี่ยนะคะ
ตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาแล้วนะแต่จู่เมื่อวานช่วงบ่ายค่ะ
ไฟมันลุกขึ้นแบบนี้เขาก็สงสัยเอ๊ะมันเกิดจากอะไร
เกิดจากยางมะตอยที่มันยังคงหลงเหลืออยู่ในถังหรือเปล่า
หรือมันเกิดจากแก๊สหรือมันจะเกิดจากอะไร
สรุปแล้วเขาบอกว่าน่าจะเกิดจากระบบไฟฟ้า
กล้องวงจรปิดที่มันอยู่ในรถ
มันช็อตขึ้นมาแล้วมันก็ไหม้ทั้งคันแบบนี้เนี่ยนะคะ
จุดนี้ซอยสุขสวรรค์ห้าสิบสามพระประแดงสมุทรปราการค่ะ
คือช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ตำรวจหลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุ
รถยนต์ถูกไฟไหม้ไว้ตรวจสอบเลย
ไปเจอรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อคันนี้ถูกเพลิงไหม้บริเวณวาว
เปิดปิดกลางรถสอบถามนายสุรทินเกณฑ์งูเหลือม
อายุห้าสิบเอ็ดปีเป็นรปภเล่าว่า
เห็นรถคันนี้มาจอดตั้งแต่วันศุกร์แล้ว
ก่อนเกิดเหตุกำลังเดินตรวจพื้นที่ตามปกติ
จู่เห็นควันพุ่งขึ้นมากลางรถเลย
แล้วก็มีเปลวไฟลุกลามตัวเขาเองพยายามดับไฟแต่ไม่สำเร็จ
รีบโทรแจ้งขอความช่วยเหลือนะคะ
โดยเจ้าหน้าที่ใช้เวลา ยี่สิบ นาทีควบคุมเพลิงได้

ทราบว่ารถคันนี้ปกติจะบรรทุกยางมะตอย
แต่ขณะเกิดเหตุมันเป็นรถเปล่านะ
ถ้ามันจะเกิดจากยางมะตอยแล้วมันลุกขึ้นมาเนี่ย
มันก็ไม่น่าใช่เพราะมันไม่มี
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่า
สาเหตุน่าจะเกิดจากระบบไฟฟ้าของกล้องวงจรปิดในตัวรถนั่นแหละ
มันเกิดรัดวงจรขึ้นมาทำให้เกิดประกายไฟ
และลุกลามไหม้ครึ่งคันแบบนี้ค่ะ